ไปดูคนโชคดีกันหน่อยดีไหมคะเมื่อวานนี้

ไม่เลยฮะ เฉียดครับ
ใครโชคดีกันบ้างเมื่อวานนี้ส่งไลน์ส่งข้อความมาบอกเราได้นะคะ
เดี๋ยวจะพาไปไล่เรียงกันว่าเมื่อวานใครเขาได้รับโชค
มีส่งมาบอกว่าไม่ถูกก็ทำงานกันต่อไป
นึกว่าจะส่งมาบอกว่าดีใจจังเลย

ไปดูกันหน่อยค่ะเศรษฐีใหม่หมาดงวดนี้คนแรกนะคะ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ชื่อว่านางสาวชมัยพรคำพาอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เธอบอกว่าวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ฝันเห็นหญิงสาวผมยาวค่ะ
มาบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่นะเลขเจ็ด
เขาบอกอย่างนี้เลย บอกอย่างนี้เลย
วันรุ่งขึ้นไปทำงานแล้วก็เลยไปเลยค่ะที่แผงลอตเตอรี่
ซื้อมาจากเพื่อน๑ใบหมายเลข

แล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ลอตเตอรี่พอเอามาตรวจปุ๊บ
หูมันไม่ใช่แค่เลขท้ายสองตัวหรือว่าเลขท้ายสามตัว

รางวัลที่หนึ่งค่ะเธอบอกดีใจมาก
ตั้งใจว่าจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปทำบุญให้กับหญิงสาวที่มาเข้าฝันด้วย

ก็ไม่รู้ว่าจะถูกเนาะ ครับ เออแต่ว่าซื้อประมาณวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่แหละ ครับ เออซื้อก่อนที่จะกลับบ้านไปเลือกตั้งนะเออซื้อก่อนหน้า
นั้นแล้วคือฝัน ฝันว่าผู้หญิงคนนึง เขามาให้โชค แต่เลขท้ายเจ็ดหกเจ็ดแต่ตัวหน้าไม่รู้ไม่เห็น ครับ แล้ว ตอนรู้ว่าตัวเองถูกหวยเนี่ย คือตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่ครับ

เออทำไมฝันได้เป๊ะขนาดนั้นผมก็เคยฝันนะก็ไปซื้อนะ

ที่ระยองเนี่ยมีอีกหนึ่งคนก็คือนายสมหมายหมื่นหน้าอายุ สามสิบหก ปี
พร้อมกับภรรยานำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานที่สพเมืองระยองเย็นเมื่อวาน
นายสมหมายก็บอกว่าก็ทำงานเป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ของบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่ง
แล้วยี่สิบแปดมีนาคมเนี่ย ก็มีพ่อค้าลอตเตอรี่ขี่จักรยานไป
เข้าไปเข้าไปขายเขาเองก็ซื้อทุกงวดแหละนะ
งวดใบหนึ่งสองใบบ้างอะไรก็ว่าไปงวดนี้ก็ซื้อสองใบ
ปรากฏว่าโอ้โหมาตรวจเมื่อวานถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจสิครับ
ส่วนตัวเลขที่เลือกซื้องวดนี้เข้ามาจากอะไร
เลขข้างรถพ่วงขับรถพ่วงคันนี้อยู่
มันมีเลขข้างเขียนว่าหกเจ็ด ค่ะ ก็เออเอาซื้อหกเจ็ดนี่แหละ
งวดก่อนก็คืองวดที่สิบหกมีนาคมเนี่ยเขาก็เพิ่งถูก
เลขท้ายสองตัวมาคือหกสี่ สองใบนะครับ
ส่วนเงินรางวัลที่ได้หกล้านบาทก็จะไปใช้หนี้
แล้วก็จะไปซื้อบ้านเดี่ยวสักราคาล้านกว่าบาท
แถวต่างจังหวัดอยู่นี่แหละกับแฟน
ส่วนเงินที่เหลือก็จะแบ่งทำบุญเก็บไว้เป็นทุน
ในการเปิดร้านอาหารกับภรรยาอยู่ที่อำเภอบ้านค่าย
ที่ระยองเอาก็ดีใจด้วยนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งคนนะคะที่มีโชครับทรัพย์รางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทค่ะนายชมยาสมุทรอายุห้าสิบเอ็ดปี
มีอาชีพเสริมเป็นการเป็นพี่วินขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
ก็นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมห้าใบเลยค่ะ
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพปากคลองรังสิตปฐุมธานี
เบื้องต้นผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อนายชมคนนี้ทางโทรศัพท์
แต่ติดต่อไม่ได้ ตำรวจบอกว่านายชมเนี่ย
อยู่วินประจำตลาดนัดปู่โพริมถนนสามสี่ห้าซ่อมสร้าง
รู้มาว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้าในตลาดฐานเพชรปฐุมค่ะ
หลังจากซื้อเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
กระทั่งช่วงเย็นแม่ค้ามาบอกเขาเลยว่า

พากันมาลงบันทึกประจำวันแล้วก็เดินทางกลับไปเลยทันที
เพื่อนฝูงทุกคนก็ร่วมยินดีกับนายชมแหละ
เพราะว่าเขาเป็นคนดีขยัน
นายชมเนี่ยจะทำงานในโรงงานหินอ่อน
คืองานหลักเขาคือทำงานในโรงอาหารหินอ่อนครับ
ก็จะมาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละค่ะ
ยินดีด้วย สามสิบล้าน

อย่าเลิกทำมาหากินนะบางคนนี่คือได้ปุ๊บแล้วแบบใช้ชีวิตแบบโอ้โหแบบ
แค่คิดว่ามันเป็นรางวัลตอบแทนความขยันและความตั้งใจ
ที่เราขยันหมั่นเพียรในการทำงานก็พยายามจัดสรรจัดสรรเงินดี
เขาพากันแชร์ภาพนี่หนุ่มคนนี้โอ้โหยิ้มแย้ม
เห็นแต่ฟันแบบนี้นะฮะไม่สวมเสื้อสะพายกระเป๋า
พร้อมกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ
แบบชุดห้าใบได้เท่าไหร่ล่ะก็สามสิบล้านเหมือนกันนะครับ
แล้วมีผู้หญิงสาวคนนี้ยืนอยู่ข้างยิ้มแก้มปริกอยู่ด้วยกันนะฮะ
ก็มีการโพสต์ภาพนี้พร้อมข้อความบอกว่า
หนุ่มป่าตองภูเก็ตโชคเข้าข้างถูกรางวัลที่หนึ่งรับสามสิบล้าน
โอ้โหมีคนเข้าไปแสดงความยินดีกันเยอะมากเลยนะฮะ
ต่อมาทราบชื่อคนนี้ก็คือนายนารานารักษ์อายุสามสิบสองปี
เป็นไลฟ์การ์ดอยู่ที่หาดป่าตองอำเภอกระทู้ที่ภูเก็ต
นายนาราก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ก็ยินดีด้วยหลังจากนี้ก็จะมีเพื่อนเยอะญาติเยอะสักเล็กน้อย